ถูกต้องจะเป็นบทบู๊คิวบู๊ตีรังกาตกตึกเตะต่อยอะไรอย่างเงี้ยกระทืบคุณหรืออะไร
ทำไมคุณนี่ดูโหดร้ายกับผมจริงเลยนะคุณใบตอง
ก็ยกตัวอย่างคุณจะได้อ๋อเห็นภาพ
คุณผู้ชมจะได้เห็นภาพอย่างชัดเจน
เอาไว้แสดงแทนตัวแสดงหลักถูกไหมคะ

คุณคิดว่าควรจะเป็นสัตว์ประเภทไหนไปดูค่ะ
นี่คือม้าสตัน

ไปคอกเลี้ยงม้ากรกนก
ตำบลสวนกล้วยอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
คือที่นี่เนี่ยนะคะที่เราพาไปเนี่ย

คือพระเอกนางเอกของฟาร์มนี้ก็คือน้องหมาที่มีชื่อว่าเจ้าแฟนต้าและเจ้าเควิน
เป็นม้าสายพันธุ์วอร์มบลัดผสมอเมริกันเฟรนด์ฮอลนะคะ
มาซุปตาเขาบอกว่าตัวนี้สองตัวนี้นะ
เป็นม้าซุปตาที่ฮอตมากคือผ่านการแสดงในละครในภาพยนตร์
ในบทบาทต่างมาแล้วเยอะแยะมากมาย
เป็นม้าเซลปคุณใช่ม้าซุปตานะคะแห่งวงการบันเทิงเลยแหละนะ
คือกว่าจะฝึกม้าให้แสดงได้เนี่ยคุณไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ
ต้องอาศัยความคุ้นเคยกันระหว่างม้ากับคน
ต้องซ้อมจูงต้องซ้อมเดินซ้อมวิ่งและต้องขึ้นขี่หลังทุกวัน
คือให้มันมีความคุ้นเคยกันคุ้นชินกันแล้วก็ไว้วางใจซึ่งกันและกัน
เดี๋ยวไปคุยกับผู้ที่ดูแลม้าสองตัวนี้นะคะ
ว่าเขาใช้เวลานานแค่ไหนในการฝึกม้า
แล้วต้องฝึกยังไงบ้างม้าถึงจะแสดงละคร
หรือว่าเป็นนักแสดงได้ดีขนาดนี้ ครับ
มันอยู่ที่ว่า เราจะเน้นในในหนังเรื่องใดภาพยนตร์เรื่องไหนนะครับก็คือ อาจจะเป็นแบบหนังโบราณก็จะมีฉากโดนฟันแล้วตกจากหลังม้านะครับ
มีม้ายกม้านอนตายอะไรพวกนี้ครับเป็นเป็นเป็นลักษณะประจำฝึกม้านอนตายนะครับ
นอนตายมันก็อยู่ที่ว่า ม้าบางตัวเราก็ต้องมาคัดก่อนว่าสมควรที่จะนอนตายได้ไหม นะครับ
ตัวการฝึกก็คือการใช้ระบบไม้เคาะขาหน้าให้เขาคุกเข่าก่อนแล้วก็ค่อยต้อนให้เขานอนลงครับ
แต่ต้องใช้เวลาครับเรื่องม้านอนม้ายกต้องใช้เวลา
เห็นไหมคะคุณทุกอย่างต้องใช้เวลาในการฝึกฝนฝึกซ้อมม้าก็เช่นเดียวกัน
นะคะเวลาจะฝึกม้าเนี่ยให้ม้านอนตายไม่ใช่ง่ายนะคุณ
เขาต้องดูก่อนว่าม้าตัวไหนนอนได้นอนไม่ได้แบบนี้
ปกติคุณเคยเห็นม้านอนหลับไหม ไม่ไม่ค่อยได้เห็นนะครับ
นอนยังไงคุณยืนนะ ยืนหลับเหรอคะ เออจริง เหรอ จริงดิ
มันยืนนอนเหรอ คุณเคยเห็นม้านอนแบบนอนหลับเลย ยืนหลับ ไม่เคยเห็นอะ
เหรอมันไม่ใช่ไม่ใช่วิสัยไม่ใช่พฤติกรรมของมันใช่ไหม ถูกต้องค่ะ
คือทุกอย่างเนี่ยมันต้องใช้เวลาในการฝึกนะคะพี่สนทยาคนฝึกเนี่ยเขาก็
เป็นอาสาสมัครมูลนิธิรวมใจการกุศลนะคะเขาดูแลม้าสองตัวนี้ฝึกเป็นอย่างดีเลยค่ะ
เขาบอกว่าสองตัวเนี้ย เควินกับแฟนต้าเนี่ยเป็นม้าที่เชื่องมากเพราะว่าได้รับการฝึกฝนมาแล้วเนี่ย
คุณดูฉากแบบนี้คุณนึกออกไหมในในหนังหรือว่าในละครอะ
เออเวลาเป็นละครโบราณที่โดนฟันตกหลังม้าแล้วม้าต้องนอนตายแอะ

คุณผู้ชมไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะกับการที่เราจะฝึกสัตว์ให้เขามีความคุ้นเคย
คุ้นชินกับเราแล้วก็ฟังคำสั่งของเราได้แบบนี้
ใส่ใจในการฝึกสอนม้าเป็นอย่างดี
เราก็เลยได้เห็นบทบาทการแสดงของม้า

กว่าจะมีฉากแบบนี้ให้ได้เห็นใน
หนังในภาพยนตร์ในละครเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายนะ

เบื้องหลังเขาต้องมีการฝึกซ้อมฝึกฝนกันเป็นอย่างดี
ม้ากับคนเขาต้องสื่อถึงกัน
คุณนึกออกมั้ย
สเต็ปนะได้ฝึกเป็นฝึกเป็นการฝึก นอกจากคนฝึกแล้ว
ก็ต้องฝึกด้วยสุดยอดนะนับถือ
ฝึกด้วยแล้วก็ต้องบอกว่าม้าเขาก็แสนรู้นะฉลาดนะ ใช่แล้วล่ะครับ